ต่อเนื่องกันที่เรื่องของมาตรการในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
เมื่อวานนี้คุณอรัชพรเล่าไปแล้วเรื่องของการรีเซ็ตใบสั่ง จ่ายค่าปรับ อืม
แค่ร้อยเดียวแต่เดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า
จะเป็นข้อหาอะไรบ้างหลายคนสงสัย
เมาแล้วขับด้วยหรือเปล่าโดนล็อก ล้อร้อยเดียวไหมอะไรแบบนี้นะคะ เออ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าข้อหาอะไรบ้าง

ก็เป็นแอปพลิเคชันนะคะที่สามารถแจ้งเตือนเหตุด่วนเหตุร้าย
ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้นะคะ

เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนค่ะ
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเปิดโครงการเดินทางอุ่นใจ
เป็นช่องทางรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ
นี่เป็นนวัตกรรมใหม่ของตำรวจนะคะ
ในการรับแจ้งเหตุจากประชาชน
วิธีการแบบนี้ค่ะถ่ายภาพที่เกิดเหตุเลย
พิมพ์ข้อความไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นการแจ้งอุบัติเหตุ

ของผู้ที่แจ้งไปยังโทรศัพท์มือถือของตำรวจสายตรวจ
อยู่ใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุมากที่สุด

ระบบจะเชื่อมโยงไปถึงโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงจุดที่เกิดเหตุ
มากที่สุดด้วยนี่มันสะดวกแบบนี้ล่ะ
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เป็นการเปรียบเทียบปรับในบางข้อหา
ที่เป็นข้อหาอะไรบ้างมาดูกัน
ไม่สวมหมวกนิรภัยจ่ายแค่ร้อยเดียวค่ะ
อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบก็จ่ายแค่ร้อยเดียวเหมือนกันค่ะ
ไม่พกใบอนุญาตขับขี่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถคุณก็จ่ายแค่ร้อยเดียว
ส่วนข้อหาที่ไม่ได้รับการยกเว้น
ฝั่งขวามือที่เป็นเครื่องหมายกากบาทค่ะ

ขับขี่บนทางเท้าถูกล็อกล้อถูกยกรถ
เสียงดังควันดำถูกใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์
จ่ายเงินตามจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

คือจะให้ทุกสถานีตำรวจในพื้นที่กองบัญชาการ
ตำรวจนครบาลนำไปพิจารณาใช้
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพัน

อัตราโทษต่ำที่สุดก็คือปรับร้อยเดียว
แต่พรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคมก็เริ่มแล้วนะคะ
ถ้าดื่มแล้วขับจับยึดรถเนี่ยเริ่มวันเดียวกันเลย ค่ะ